คุณผู้ชมครับณขณะนี้สารอนุมัติออกหมายค้นวัดพระธรรมกายนะครับ
เพื่อบุกจับพระธรรมชโยอย่างต่อเนื่อง สี่ วันด้วยกันก็คือตั้งแต่ สิบสาม ถึง สิบหก ธันวาคมนี้
ในขณะที่เจ้าหน้าที่นั้นก็เตรียมที่จะประสานงานดำเนินคดีกับโฆษก
คณะศิษยานุสิตของวัดพระธรรมกายที่แถลงข้อมูลบิดเบือนข้อเท็จจริง
ติดตามกับคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ
เริ่มการประชุม สิบ ฝ่ายครั้งที่ สอง
เพื่อหาข้อสรุปสำหรับปฏิบัติการเข้าจับกลุ่มพระเทพยานมหามุนีหรือพระธรรมชโย
ผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีร่วมกันฟอกเงิน
สมคบกันฟอกเงินและรับของโจร
รวมถึงคดีบุกลุกที่ดินสร้างสถานปฏิบัติธรรมในจังหวัด
เลยและนครราชศรีมา
การหารือในครั้งนี้เริ่มตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาที่ผ่านมา
แต่ครั้งนี้ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าบันทึกภาพระหว่างการหารือ
ซึ่งที่ประชุมใช้เวลานานถึง ห้า ชั่วโมงกว่าจะแล้วเสร็จ
แต่ผลสุดท้ายการหารือกับไม่ได้ข้อยุติถึงวันเวลาในการปฏิบัติการครั้งนี้
พลตำรวจเอกศีวรารังศิพามนากุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอก
ว่ายังติดปัญหาด้านความพร้อมของนิติวิทยาศาสตร์
รวมถึงฝ่ายเทคโนโลยีในการเข้าจับกลุ่ม
ซึ่งแผนปฏิบัติการที่จะยื่นขออนุมัติศาลออกหมายจับนั้นก็ยังไม่แล้วเสร็จ การรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อประกอบการรายงานศาลหลังจากศาลอนุมัติหมายเนี่ย มันยังไม่พอนะฮะเจ้าที่ยัง
เพราะจำนวนลูกศิษย์ของวัดอาจจะเข้ามาเสริม
รองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่ามีแผนรองรับ
รวมถึงกำลังตำรวจที่ใช้จำนวนหลายพันนายนั้น
มีไว้เพื่อดูแลความปลอดภัยของประชาชน
ว่าตำรวจจะเข้าปฏิบัติการแทน
เป็นไปได้ไหมครับถ้าทางตำรวจเราจะเข้าตรวจค้นเอง

เป็นไปได้ฮะถ้าผบเปลี่ยนคำสั่งก็เป็นไปได้

ทุกกรณีนะฮะภายใต้กฎหมายแล้วก็ทุกเวลา

ที่ประชุมได้ส่งรองโฆษกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ออกมาตอบโต้การแถลงข่าวแสดงจุดยืนเก้าข้อวานนี้

โศกคณะศิษยานุสิตวัดพระธรรมกาย
ทั้งการดำเนินคดีการฟอกเงินที่ไม่เป็นธรรม
รวมถึงคดีบุกลุกป่าของตำรวจปทศด้วย
การดำเนินการทั้งหมดที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ
และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเป็นการปฏิบัติตามกฎหมาย
ที่กฎหมายได้ให้อำนาจและหน้าที่ไว้นะครับ

หรือว่าดำเนินการอันมิชอบด้วยกฎหมายในประการใดเลยนะครับ

เจ้าพนักงานผู้ปฏิบัติหน้าที่ก็จะเป็นผู้ที่กระทำความผิดนะครับ

มีโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ
ซึ่งถ้าหากว่าเห็นว่ามีการกระทำความผิด
ก็สามารถจะใช้สิทธิ์ตามกฎหมายได้
ที่ประชุมวันนี้ยังเตรียมดำเนินคดีกับนายองค์อาจธรรมนิธา
ฐานยุโยงปลุกปั่นและบิดเบือนข้อเท็จจริง
โดยสั่งการให้ตำรวจปอทไปดำเนินการ
โดยอ้างว่าเพื่อยับยั้งการปลุกระดมมวลชนในระหว่างปฏิบัติการ
ซึ่งมีรายงานข่าวว่าสารอนุมัติหมายค้นแล้วสี่หมาย
ปฏิบัติการได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้จนถึงวันศุกร์
ว่าจะเข้าดำเนินการบุคคลจับกลุ่มหรือไม่
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน